ล่าสุดก็ถึงคิวของหมากปรินนะคะ
ล่าสุดไปถ่ายแบบไกลถึงแดนกิมจิ
และต้องบอกว่าได้รับฉายามาจากเกาหลีด้วยค่ะคุณผู้ชม

ก็บอกว่าเป็นที่จับตามองมากนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยบินลัดฟ้าไปโชว์หุ่นสุดแน่นถ่ายแบบ
งานนี้หมากก็สลัดผ้าอวดซิกแพค
เจ้าตัวเนี่ยแอบซุ่มฟิตมานานแสนนาน
ก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะเลยทีเดียว

หนึ่งในแฟนคลับของหนุ่มหมาก
ให้แฟนคลับชาวไทยได้เห็นได้ฟินได้จิ้นกันต่ออีกด้วยนั่นเองนะคะ
ก็สามารถไปจับจองได้แล้วนะคะ
แต่ที่สำคัญฉายาที่หมากได้รับเนี่ยชื่อว่าแทกุ๊กเดเซ
แปลว่ากระแสความนิยมของคนไทยค่ะ
ก็ถือว่าเปิดตัวได้ดีเลยทีเดียวจากแดนกิมจิ
หลังจากที่สาวไทยตามกรี๊ดหนุ่มเกาหลีกันเยอะ
คราวนี้ให้สาวเกาหลีเขากรี๊ดหนุ่มไทยกันบ้าง ค่ะ